อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเจอคดีแอบถ่ายใต้กระโปรงอีกแล้ว
แต่คราวนี้คนเจอคือสาวแพทริเซียกูธ
หลายคนรู้จักหน้าค่าตากันดีนะคะดาราสาวค่ะ
นี่เลยมาพร้อมกับแฟนหนุ่มคุณพีชพัชระมาแจ้งความที่สอนอลุมพินี
คือแพทริเซียเล่าให้ฟังนะคะว่า
เธอไปเดินแบบที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่งแล้วก็เจอผู้ชายคนนี้ค่ะ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นช่างภาพสื่อมวลชนปกติอะคือ
คือดาราเนี่ยปกติเขาก็จะจำช่างภาพไม่ใช่นักข่าวบันเทิง
สายประจำขาประจำกันได้อยู่หลายคนแต่บางทีช่างภาพเนี่ย

ทีนี้เธอก็เข้าใจว่าเออก็คงเป็นสื่อตามปกตินี่แหละ
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาใกล้ผิดปกติ
ทีมงานเห็นก็รู้สึกผิดสังเกตเลยตะโกนถามไปบอกเอ้ยทำอะไรอะ
เธอก็ตกใจแล้วก็หันไปดูแล้วบังเอิญสังเกตเห็นว่ารองเท้าอีกฝ่ายมันมีรู
ก็เลยรีบแจ้งรอปภแล้วก็ทีมงาน
จนสามารถจับตัวได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเราก็ไม่รู้ค่ะคือเขาก็แบบสวมกล้องก็คิดว่าอ่าเป็นเพรสเป็นตากล้องธรรมดาทั่วไปเนาะก็เดินมาในงานแล้วเขาก็เดินมาใกล้ๆแล้วพอเขามาใกล้มากๆค่ะหนูก็เห็นพี่ยิมบอกว่าเนี่ยทำอะไร
แล้วเขาก็ค่อยถอยถอยไปแล้วพอหนูก้มดูหนูเห็นว่าในรองเท้าเขาอะค่ะมีแบบมีรูอยู่ในรองเท้าอะถามเขาว่า ทำทำไม โดยผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะก็คือนายณัฐวุฒิวงศ์วัฒนากรชัยอายุสี่สิบปีค่ะ
ก็รับสารภาพแต่โดยดีแหละโดนจับสักขนาดนั้นนะคะ
ว่าเคยก่อเหตุถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงมาสองครั้งแล้ว
แต่ไม่ได้ถ่ายไปขายนะเอาไว้ดูเล่น
ก็มักจะไปตามสถานที่ที่มีดารานักร้องไปร่วมงาน
เพื่อบันทึกภาพบันทึกวีดีโอ

แล้วก็คุมตัวไปค้นบ้านพักที่อยู่ย่านบางซื่อนะคะ